วันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็เพิ่งจะได้รู้ได้เห็นข่าวกันมา

นี่คือสามร้อยแปดสิบห้าวันคือหนึ่งปีกับอีกยี่สิบวัน
ยาวนานเหลือเกินคุณผู้ชมแล้วก็มีหลักฐานชิ้นสำคัญ
ซึ่งถือว่าเป็นหมัดเด็ดในการปิดคดีนี้
แล้วก็กลายเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันพุธที่สองมิถุนายนสองพัน
ซึ่งอยู่ที่มือของผมตอนนี้คุณผู้ชม
ออกไหมจับลุงพลซ่อนอำพลางศพน้องชมพู่
พาหลานขึ้นไปบนภูครับนะฮะอันนี้เป็นการรวบรวมหลักฐานของพนักงานสอบสวน
หลักฐานทั้งหมดหลักฐานสำคัญคือเส้นผม ของน้องชมพู่ ใช่ค่ะ
ซึ่งไปตกอยู่ในรถของลุงพล
แล้วก็เส้นผมซึ่งไปเจออยู่ข้างศพของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
และไปสอดคล้องกับผลการตรวจเข้าเครื่องจับเท็จของลุงพลที่มีพิรุธ
ถูกต้องนะฮะทั้งหมดทั้งมวลครับคุณผู้ชม
พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานแล้วเชื่อมโยงพาดพิงไปถึงนายชัยพลวิพา
หรือว่าลุงพลนำไปสู่การขอศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลในสามข้อหาด้วยกันนะครับ

หลังจากที่พนักงานสอบสวนดำเนินการรวบรวมหลักฐานมาแรมปีคุณ
ครับก็มีหลักฐานจนบ่งชี้ได้ว่ามันมีข้อมูลครับที่เกี่ยวข้อง
แล้วพาดพิงไปถึงนายชัยพลวิพาลหรือว่าลุงพล
ซึ่งตำรวจเนี่ยรวบรวมแล้ววัตถุพยานต่างเอามาวิเคราะห์
มีหลักฐานบางส่วนได้ส่งพิสูจน์เชิงวิทยาศาสตร์
แล้วก็นำไปวิเคราะห์กับผลการตรวจในศพของน้องชมพู่
ซึ่งทำให้เกิดความเชื่อมโยงไปถึงตัวนายชัยพลวิพา
สำหรับเบื้องต้นการรวบรวมหลักฐานต่าง
นำไปสู่ขอสารออกหมายจับเนี่ย
เริ่มจากกระบวนการขยายผลวัตถุพยานก่อน

เส้นผมของน้องชมพู่มีการหั่นออกเป็นหลายท่อน
เส้นผมนี้ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจได้นำเอาไปตรวจวิเคราะห์
แล้วก็ทำให้บ่งชี้ได้ว่าเส้นผมของน้องชมพู่เนี่ยจริง
แล้วก็กลายเป็นหลักฐานสำคัญทันทีเมื่อไปเจอเส้นผมนี้
ตกอยู่ในรถของลุงพล
แล้วก็มีเส้นผมของคนใกล้ชิดไปตก

ซึ่งมันไปตรงกันกับรายงานการตรวจวิเคราะห์ด้วย
สอดรับกันนะฮะกับผลในการเอาผู้ต้องสงสัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้วการให้การของลุงพล
หรือว่านายชัยพลวิพาที่ไม่สามารถระบุเวลาที่อยู่ของตัวเองได้
ก็ทำให้มีพิรุธในการตอบคำถามในการนำไปสู่กระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จ
ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาครับตำรวจเนี่ยสรุปและบ่งชี้ได้ว่า
นายชัยพลวิพาเท่านั้นครับที่จะนำตัวน้องชมพู่ไปแล้วมี
การทอดทิ้งเอาไว้ในจุดแรกก่อนเพื่อกลับไปทำธุระไปหาบุคคลที่อ้างอิงก่อนนะก่อนจะพาตัวของน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วไปทิ้งไว้ในป่าลึกเป็นเหตุให้เด็กขาดน้ำ
ขาดอาหารสุดท้ายจนถึงแก่ความตาย ก่อนจะกลับไปจัดฉากอำพราง
ให้เป็นเรื่องการฆาตกรรมล่วงละเมิดทางเพศด้วยการถอดเสื้อผ้าแล้วตัดผม
ทำให้หลงประเด็นเป็นเรื่องของศัยศาสตร์มนต์ดำเข้าไปทั้งหมดทั้งมวลครับ
จึงนำไปสู่การรวบรวมพยานหลักฐานให้พนักงานสอบสวนสพกกตูมไปเสนอขอ
หมายจับต่อศาลจังหวัดมุกดาหารนั่นเอง ซึ่งหมายจับนี้นะคะเป็นหมายจับที่ห้าสิบ
ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ค่ะ ข้อหาสามข้อหาก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดา
ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กนั้นถึงแก่ความตาย
และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชันสูตรเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
นี่คือสามข้อหานะคะที่ลุงพลถูกออกหมายจับ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดออกมา พูดกับสื่ออย่างชัดเจนแล้วว่ารับ
เป็นทนายให้ลุงพลในคดีน้องชมพู่ อืม
หมายจับออกมาแบบนี้ คุณภาคภูมิโทรหาทนายตั้ม ครับ
สอบถามเลยว่าตกลงยังไงได้ข่าวหรือยัง

นายตั้มนะคะให้คำตอบมาแบบนี้นะคะว่า
พรุ่งนี้จะมีการให้สัมภาษณ์ที่หน้าบ้านลุงพลเวลาช่วงเช้า
อาจจะเป็นเก้าหรือสิบโมงนะคะครับ
ขอให้ชัดเจนก่อนว่ามีการออกหมายจับจริง
นี่คือคำตอบของทนายตั้มเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอติดตามกันทางช่องไทยรัฐทีวีนี่แหละ
อีกหนึ่งบุคคลที่ก่อนหน้านี้ก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของลุงพลเหมือนกัน
ค่ะนะฮะตอนแรกก็เห็นอกเห็นใจนะฮะพักหลังก็เริ่มมีปัญหาแล้วก็แยกตัวออกห่างมาก็คือหมอปลานั่นเองคุณผู้ชม
หมอปลาเมื่อสักครู่นะฮะไทยรัฐนิวโชว์ได้มีการโทรศัพท์ไปถามหมอปลาว่า
หมอปลาก็บอกว่าก็ต้องดีใจกับครอบครัวของชมพู่แหละครับที่ อะได้รู้ความจริงว่าสามารถหาคนที่กระทำการนะในการที่ส่งผลให้น้องเนี่ยเสียชีวิตได้
แล้วก็ขอบคุณไปยังพบตรที่สามารถรวบรวมหลักฐานจนนำไปสู่การออกหมายจับได้
โดยเฉพาะการที่ลุงพลระแวงตนเองที่อุตส่าห์ไปช่วย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจอเครื่องดักฟังต่างในรถด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความล่าสุดณตอนนี้
ผมเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวหลังจากนี้พรุ่งนี้
คงมีความเคลื่อนไหวคืบหน้านะฮะทั้งหมดทั้งมวล